ครับก้าวไกลเรานะครับก็แน่นอนครับ

กรุงเทพมหานครไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ

ก็คือคล้ายๆกันกับทั่วประเทศก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตเพราะ ครับ
รุงเทพมหานครณวันนี้ต้องเผชิญกับปัญหาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาค่าครองชีพพุ่งขึ้นสูง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่าง ๆ ที่ไม่อำนวยความสะดวกให้กับคนครอบคลุม อ่า

และในกรุงเทพรอบนอก

ที่บ้านคุณจะมีเครื่องฟอกอากาศเป็นหมื่นเป็นแสน
คุณก็ไม่สามารถกลั้นหายใจไปหายใจที่บ้านได้
ยังไงก็ต้องพบเจอกับปัญหาฝุ่นที่

เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพต้องเผชิญปัญหาเดิมๆ

ครับ อ่า ครับกรุงเทพมหานครมีเงินครับ มีการบริหารจัดการแบบพิเศษ

เราได้ผ่านข้อบบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของรถเมล์ไฟฟ้า
เราได้ผ่านข้อบรรยัติเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่สีเขียว

และถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลก้าวไกล
เราจะสามารถทลายข้อจำกัดหลายๆอย่าง
ที่จะสามารถเปลี่ยนกรุงเทพให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
วันนี้กรุงเทพมหานครมีพื้นที่เกือบเกือบหนึ่งล้านไร่
แต่มีพื้นที่ทหารอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน
แปดร้อย ไร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปอ่าแล้วยังไงฮะ

แต่วันนี้นั่งอยู่ในห้องแอร์จิบกาแฟอยู่กลางใจเมือง
นี่คือประเด็นหลักสำคัญที่เราจะ
ย้ายพื้นที่ทหารที่ไม่จำเป็นออกนอกกรุงเทพมหานคร อ่าเอา
แล้วให้ศักยภาพกรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัย

เป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน อะ
โอ้โหนี่จากก้าวไกล บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศ
การเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหา
ตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป